ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ชาวมงด้วยกันทะเลาะกันตั้งแต่ช่วงปีใหม่ชนเผ่า
แล้วก็มา เจอกันงานสงกรานต์ที่จังหวัด น่าน เออ อ้อ

มีการใช้อาวุธทั้งมีดทั้งไม้ไล่ฟันไล่ตีกัน

วันนี้ครับมีภาพหลักฐานที่ชัดเจน

สิถึงรถเฮาเนี่ย เอ้า โอ้ย แมน แมนหยุดแต่นี่เธอ อุ้ย โอ้โอ้ ตายตาย ไปเลยตายตาย ติดแต่มันจะเล่นเราดิ เอาไอ้นี่ไม้ไม้ ตาย โอ้ย
นี่เป็นภาพที่ถ่ายมาจากในรถนะฮะ

ภาพจากกล้องในรถนี่แหละก็ถ่ายเอาไว้นะฮะ
แล้วก็มีคนพูดด้วยแล้วก็จะเห็นภาพค่อนข้างชัดนะครับว่า
คือคนก่อเหตุเนี่ยวิ่งไปแล้วก็ใช้มีดแทง ชาวมงด้วยกัน
ทะเลาะกันและสุดท้ายก็มีคนตายครับ
ตะลุมบอลกันอยู่ครับริมถนนบ้านศพก
วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยใช้อาวุธทั้งมีดทั้งไม้
ขวดเบียร์ครับทำร้ายกัน
นายสหพบอายุสิบแปดปี
อายุยี่สิบจนถึงแก่ความตาย
และนี่คือหลักฐานที่ทำให้ตำรวจเนี่ยเขารู้ตัวว่า
ใครคือตัวการในการก่อเหตุ

ว่าเขาทะเลาะกันเขม่นกันตั้งแต่ช่วงปีใหม่ชนเผ่า
จนกระทั่งมาเจอกันอีกครั้งในงานสงกรานต์แล้วก็ทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง
นายสหภพที่เมื่อวานนี้จับตัวได้เรียบร้อย
ส่งฝากขังตามขั้นตอนครับ
หลังจากนั้นก็ไปเจอมีดที่เขาซ่อน ไว้ในพง หญ้านะฮะทาง นี้มีด

ออกมาแล้วเห็นแล้วก็โอ้โหสยองเลยพกไปทำไมเนี่ย
ในขณะที่ญาติของผู้ตายครับวันนี้ไปติดต่อเพื่อขอรับศพ
เพื่อจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะฮะ
ด้วยความที่ตายผิดธรรมชาติก็ต้องมีการส่งชนะสูตรตามขั้นตอน
ญาติก็รับศพจากโรงพยาบาลเชียงกลาง
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลน่าน ไปถึงที่โรงพยาบาลน่าน
โมงครึ่งช่วงเย็นและหลังจากนั้นก็จะรับร่างผู้ตาย
ไปประกอบพิธีตามความเชื่อของชนเผ่าที่บ้านของพ่อ

พี่ชายผู้ตายบอกว่าส่วนตัวก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมถึง
ต้องมาแทงกันขั้นนี้เลย จริงๆเนี่ยเขาพอจะรู้เรื่องอยู่
เหมือนกันว่าเออน้องเนี่ยทะเลาะกันกับคู่อริแต่เห็นว่าคุยกัน
เคลียร์กันจับมือกันไปแล้วนะฮะ ตอนนั้นที่คุยและเคลียร์กัน อืม
เขาพูดกันประมาณว่าเออก็เราเป็นชาวมงค์ด้วยกัน จบกัน
นี่ก็แล้วกันแล้วก็จับมือกันก็คิดว่าเรื่องมันจบ ไม่คิดเลย
ว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ
ตอนเสียชีวิตนี่เขาทะเลาะกันเป็นรอบที่สองแล้วนะ
แรกนี่คือตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้ว รอบแรกนี่ยังไม่
ตีกันแค่ตกลงกันก็เหมือนจะมีเรื่องเด่นก่อนหน้านั้น
แต่ว่ามันไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็ตามที่เด็กเล่าให้เราฟัง
แล้วเขาก็ตกลงกันว่าอย่างนี้พี่น้องมงค์ด้วยกันอย่ามี
รื่องกันอย่างเงี้ยแล้วก็เลยจับมือกัน ก็เลยทีแรกก็
คิดว่ามันจะไม่มีเรื่องแล้วว่างั้น นี่ก็คือความคืบหน้าล่า
สุดนะครับ ส่วนทางคดีตำรวจก็ดำเนินการกับคนที่